ดูกรณีของคุณแม่คนหนึ่งนะครับออกมาร้องผ่านเพจกลุ่มประเทศคอน
ว่าลูกชายของเธอเนี่ยนะฮะซึ่งเรียนอยู่แค่ชั้นปหกเนี่ย
ปรากฏว่าถูกเพื่อนนักเรียนชายร่วมห้อง
ทำร้ายร่างกายในห้องเรียนจนอาการสาหัส
แล้วก็ตอนนี้เข้ารับการรักษาอยู่หลายโรงพยาบาลแล้ว
จนถึงขนาดนี้นะครับยังไม่มีใครมาแสดงความรับผิดชอบเลยนะฮะ
ได้โพสต์ข้อความลงในเพจกลุ่มประเทศคอน
ว่าลูกโดนเพื่อนร่วมห้องเรียนทำร้ายในห้องเรียน

แม่ต้องการให้โรงเรียนออกมารับผิดชอบ
ดูแลช่วยเหลือแล้วก็เยียวยานักเรียนบ้างตามสมควร
คือตอนนี้สงสารลูกจากใจเลย
เห็นใจผู้ปกครองบ้างเถอะนี่บอกไปถึงโรงเรียน
เพราะส่งลูกไปโรงเรียนโรงเรียนต้องดูแล
ต้องรับผิดชอบชีวิตลูกเราให้ได้นะครับ
แล้วก็เล่าที่มาของเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

ทางโรงเรียนนิ่งเฉยไม่เคยมาดูแลเลยนะฮะ
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนล้มเหลว
ส่วนครูที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ก็พยายามเอาตัวเองรอด
ไม่รับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูก
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชั่วโมงเรียนคณิตศาสตร์
แต่ครูทิ้งให้นักเรียนนั่งทำงาน
โดยให้นักศึกษาฝึกสอนมานั่งคุมนะครับ
ตัวครูไม่อยู่ในห้อง
ลูกเนี่ยนะครับก็นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ
และลูกโดนทำร้ายขณะที่นั่งอยู่ที่โต๊ะของลูกเอง
คือลูกไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้ไปทะเลาะกับใครเลย
แต่อยู่มาโดนต่อยโดนบีบคอแล้วก็จับโขกขอบโต๊ะ

ยืนยันอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
ตอนเกิดเหตุนะฮะนักศึกษาฝึกงานที่คุมห้องแทนครูเนี่ยนะ ค่ะ

ลูกถูกทำร้ายนอนฟุบอยู่ที่โต๊ะ
แต่ทีนี้นักศึกษาฝึกงานรายนั้นก็ไม่มีการถามถ่าย
ปฐมพยาบาลเลยแค่ห้ามแค่แยกเด็กออกจากกัน
แต่เอ๊ะทำไมไม่ช่วยดูแลอาการของน้อง
แล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะฮะ
แต่หลังจากวันนั้นคือลูกมีอาการแย่ลงเรื่อย

ไปโรงพยาบาลมหาบราชนครศรีธรรมราชเจ็ดครั้ง
ไปโรงพยาบาลสงขลานครินสี่ครั้ง
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาสามเดือนแล้วนะครับ
ตั้งแต่แปดกันยายนที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้
แม่ก็แจ้งครูประจำชั้นมาตลอดนะครับ
ตั้งแต่การไปโรงพยาบาลวันแรกแล้ว
คลินิกที่แรกแล้ว
แต่พอรู้ผลจากโรงพยาบาลว่ากระโหลกแตก
แม่ก็ไปที่โรงเรียนถึงได้รู้ว่าครูประจำชั้นเนี่ย
ไม่เคยแจ้งผู้มนวยการเลย

นี่คือข้อความที่เขาโพสต์ไว้ที่แม่ผู้นี้นะฮะ

ผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะฮะเดินทางไปพบกับ
คุณแม่ที่โพสต์เรื่องราวนี้ไว้
ก็คือคุณแม่อาจินทองเชื้ออายุสามสิบเก้าปี
เล่าเหตุการณ์ให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังนะครับ
ก็บอกว่าเหมือนกับเนื้อหาที่เขียนลงในเฟซบุ๊ก
และยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์จริงทุกอย่างนะครับ
มีการพาลูกชายไปรักษาตัวหลายครั้ง

แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
นครศรีธรรมราชเขตหนึ่งหลายต่อหลายครั้ง
รวมทั้งไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
แต่คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ
สิ่งที่แจ้งไปกับหน่วยงานก็ยังไม่มีความคืบหน้าเหมือนกัน
ถึงตอนนี้เองนะฮะยังไม่มีครูหรือผู้บริหารโรงเรียน
แล้วก็ในส่วนของผู้ปกครองของเด็กชายคนที่ก่อเหตุนะ
ที่มาชกต่อยลูกมาบีบคอลูกของเธอ

ผู้ปกครองของเด็กฝ่ายนั้นก็ไม่ได้ออกมารับผิดชอบเยียวยาเหมือนกันนะครับ
ทุกวันนี้นะฮะคุณแม่อาจินต้องกู้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาลูกชาย
หมดไปเกือบแสนกว่าบาทแล้วนะฮะ
แม้ว่าจะใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาก็ตาม
วิงวอนให้ทางโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กชายที่ก่อเหตุ
ออกมารับผิดชอบโดยเฉพาะทางโรงเรียนนะครับ
ช่วยหน่อยรับผิดชอบหน่อยเพราะคุณดูแลเด็กไม่ได้
ทุกวันนี้ผู้เป็นแม่ได้ย้ายลูกชายออกจากโรงเรียนไปเรียนที่อื่นแล้ว
เพื่อความปลอดภัยของลูกชายเพราะเกรงว่าลูกจะถูกทำร้ายอีก
แล้วก็ลูกเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนที่นี่กลัวทั้งเจอเพื่อนทั้งครูอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ คุณแม่ท่านนี้ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการทะเลาะวิวาท
เพราะลูกของเธอ บอกแม่ว่าลูกไม่ได้ไปหาเรื่องใคร
ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครลูกนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะเฉย
ขณะที่ครูฝึกสอนเขาคุมโต๊ะอยู่คุมห้องอยู่นะฮะ
แต่ว่าลูกกลายเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะครับ
อันนี้แม่เขาก็ร้องเรียนสื่อขอความเป็นธรรมมานะฮะ